ไปดูความคืบหน้าในการคลี่คลายคดีที่พ่อเท่าวัยเจ็ดสิบสามปีถูกคนร้าย
ยิงเจ็ดนัดจนเสียชีวิตในพื้นที่อุบลรัชธานีนะครับ
ตอนนี้ตำรวจนำตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำนะครับ
ซึ่งผู้ต้องสงสัยคนนี้บอกว่าเคยมีเรื่องบาดหมางถึงขั้น
บุกไปยิงบ้านของผู้เสียชีวิตจริงแต่ว่าหลายปีมาแล้ว
ไม่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้

นายสำเนียงหงศรีอายุเจ็ดสิบสามปี

เสียชีวิตริมถนนระหว่างหมู่บ้านคำเตยบ้านโนนกุง
บ้านคำเตยตำบลนาคำอำเภอเมืองศรีเมืองใหม่

โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
โดยครอบครัวสงสัยว่าคนก่อเหตุนั้นน่าจะเป็นคนรู้จักกันในหมู่บ้าน
ด้านนางมนต์หงศรีภรรยาผู้ตายเล่าว่า
วันเกิดเหตุชาวบ้านวิ่งมาบอกว่า
นายสำเนียงถูกรถชนจึงรีบไปดู
แต่กลับพบว่าถูกยิงบริเวณข้อพับขาหนึ่งนัด
ลำตัวห้านัดและท้ายทอยทะลุเบ้าตาซ้ายหนึ่งนัด

โดยนางมนต์มั่นใจคนก่อเหตุเป็นเพื่อนบ้าน
ที่เคยมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้
อีกทั้งสามีก็ไม่เคยมีปัญหากับใครนอกจากเพื่อนบ้านคนนี้
แต่ด้วยหลักฐานที่ไม่เพียงพอจึงไม่สามารถมัดตัวคนก่อเหตุได้
ดีมันไม่หมดอายุความท่านว่าอย่างนั้น แต่แม่ก็คิดไม่หาย ขอร้องให้ตำรวจช่วย แม่ไม่มีทางช่วยตัวเองได้เพราะว่าแม่ไม่เห็น ด้านนางสาวประเทืองหงศรีลูกสาวของผู้เสียชีวิต

และตอนนี้ครอบครัวก็ต้องอยู่อย่างหวาดระแวง
เนื่องจากตำรวจยังจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีไม่ได้
ประกอบกับผู้ต้องสงสัยก็เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน
เพราะเราไม่ได้มีหลักฐานอะไรเลยเจ้าหน้าที่ว่า
จะพูดไปก็ไม่ได้ ต้องอยากฝากกับเจ้าหน้าที่นะคะ ให้เร่งหน่อยเพราะว่า เราก็กลัวเขานะ
ค่ะเพราะว่าเราไม่ได้รู้จักตัวคนร้ายแล้ว

ลำบาก มันไม่มีพยานไม่มีหลักฐาน
อยากให้ท่านไปสบาย เชื่อว่าท่านต้องจับได้นะ ค่ะ ไม่อยากให้พ่อตายฟรี จ้ะไม่อยากให้พ่อตายฟรี
ทีมข่าวโทรศัพท์สอบถามพลตำรวจตีธนิตศักดิ์สิริพัฒนภาค
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุบลราชธานี
ระบุว่าเมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา

และผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำแล้ว

เคยลงมือยิงปืนเข้าไปในบ้านของผู้ตาย
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จริง
แต่ไม่ได้เป็นคนลงมือฆ่านายสำเนียง
ขณะนี้ตำรวจอยู่ระหว่างสอบปากคำ
พยานเพิ่มเติมและพยายามหาหลักฐาน
แต่จุดเกิดเหตุนั้นไม่มีกล้องวงจรปิด

และไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะมัดตัวผู้ต้องสงสัย
แต่ยืนยันว่าจะจับกลุ่มคนร้าย
ดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว วิชัยแป้น